คุณผู้ชมยังอยู่กันที่ศิลปินนะคะแต่ไม่ใช่เรื่องของลิขสิทธิ์เพลง
แต่เป็นลิขสิทธิ์หัวใจนะจ๊ะ
ตัวเชื่อมความสัมพันธ์ก็คือนี่ไงโอซาแวงนั่นเองคือต้อง
ประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างโอซาแวงกับแบงค์ปรีติก่อนหน้านี้
เขามีภาพหวานออกมาให้หลายคนได้อิจฉาอย่างที่เราเล่าไปแล้วแหละ
ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาออกมายอมรับแล้วว่า
ตัวเองกำลังคบหาดูใจอยู่กับแบงค์อยู่จริง
หนุ่มแบงค์เขาจะว่าอย่างไรไปฟังกันจ้า เป็นแฟนกันคบกันเป็นแฟนกันก็เริ่มมาจาก นานานั่นแหละ

ที่ผมจะแบบรู้สึกดีกับเขาด้วยเขาต้องมีส่วนคล้ายนิสัยคล้ายคุณแม่ผมคงไม่มีใคร
ที่ จู่ๆมาบอกว่าคบกันแล้วอีกห้าเดือนเลิกหรอก เฮ้ยดีอะ เขาไม่มี ใคร โอ้ แล้วเขาบอกด้วยนะว่าผู้หญิงคนนี้นิสัยเหมือนแม่เขาโอ้แมนมากเลย อะคบกันเป็นแฟน อุ๊ยให้สัมภาษณ์แบบนี้เลย ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าชอบด้วยอะไรแบบนี้
ส่วนเรื่องที่มีคนตาดีไปสังเกตเห็นว่า
นักร้องหนุ่มเนี่ยเขาพกไมค์มาสองตัว
คือดิฉันแอบถามหลังไมค์แล้วว่าไมค์สองตัวมันยังไง
อะขณะที่แสดงคอนเสิร์ตเนี่ยเขาบอกว่าหนุ่มแบงค์เนี่ยพกไมค์มาสองตัว

ไหนไมค์ตัวที่สองนั่นน่ะสิหาอยู่เหมือนกัน

แล้วมันคงจะแบบเป็นเรื่องของเงา

หุ่นดีสรีระดีก็ใส่ได้
เห็นนี่อยากจะไปว่ายน้ำ
ในอยากจะไปไหว้น้ำเอ่ย